สวัสดีค่ะ
สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่
ไม่ง้อแดดไม่กลัวฝนไม่สนเวลา

สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าวโอเคฮะ คุณม้าครับ เขามีม่านเขาอยู่
ก่อนที่เข้ารายการผมมีเรื่องถามคุณนิดนึงคุณไปโฆษณาอะไรฮะ
น้ำด่งน้ำดื่มอะไรคุณไปนั่งอยู่ริมน้ำอะไรคืออะไร น้ำวิโวก้า
เขาห้ามพูดเขาไม่ให้เอ่ย ไม่คุณไปทำอะไรคุณไปทำอะไร อะไรคะ ขอโทษ
พูดได้แต่ smart มานั่งทำอะไร นั่งทำอะไรก็ดิฉันก็แบบว่าทำรีวิวไง
แล้ว ขาลงน้ำด้วย ขึ้นมาปุ๊บขา หายไหมละฮะไม่ได้ยุ่ยไปนะ ทำไมอะขาลงน้ำ เฮ้ย ยังโยยังโย อยู่ดีอยู่ดี
ทุเลศฉันไม่ได้เหี่ยวแก่ขนาดนั้น โอเคไหม ไม่แก่ไม่แก่ อ่าโอเคอยู่โอเคอยู่
เคได้ได้ใช่ไหม ยังหาได้อีกใช่ไหม อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่นะ อุ้ย ทำไมฮะ
ไม่บอกว่าคือทานน้ำแล้วมันรู้สึกยังไงคะแม่คือเห็นคุณแม่แล้วจะ
บางทีไม่ได้ดูนะคุณชนะคลาประยูนก็จะส่งมาให้ แท็กส่งมาให้ เออแล้ว

ตายร้ายนี่ยะฉันบอกอีพีนะอีพีนะร้ายนี่ยะไม่มีส่งนะแท็กไป
ไม่ก็คือแบบว่าอากาศร้อนใช่ไหมล่ะ
ก็กระหายน้ำไงเราก็จะต้องดื่มน้ำไง
แล้วไหมแล้วผิวพรรณก็จะดูสดชื่นใช่ป่ะ แต่แต่วันพีชชิ้นนั้นชุดนั้นไฮคัตมากนะคุณแม่
มากไฮมากเลยนะ มีคนมาอำพี่ด้วยนะ อะไรชื่ออะไรออนนภาโคกสูงเนิน ว่า

ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับเป็นเรื่องสลดใจจริง
คุณผู้ชมครับก็มีกรณีที่เด็กหญิง
อยู่ปหกนะฮะไปถูกกลุ่มญาติตัวเองเนี่ย
วงศาคณาญาติเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ที่สำคัญสองในเจ็ดเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
เป็นเด็กชายวัยแค่สิบเอ็ดปีอีกคนหนึ่งสิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับ
คือจากกรณีที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีนะฮะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษา
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่ปหกเนี่ยนะครับในตัวเมืองสุพรรณบุรี
ถูกกลุ่มเครือญาติชายนะฮะเจ็ดคนไปล่วงละเมิดทางเพศนานกว่าสองปีนะครับ
มีทั้งลุงน้าอาพี่แล้วก็น้องชายวัยสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับ
บังคับให้เด็กหญิงวัยสิบสองปีนั้นกินยาคุมไม่ให้ท้อง
จนสุดท้ายแล้วเรื่องเนี่ยมันแดงขึ้นมานะครับ
หลังไปโดนกระทำอย่างรุนแรงจนกระทั่ง มีการอักเสบเกิดขึ้น
แล้วก็อวัยวะเพศนั้นฉีกขาดนะฮะ
ต่อมาครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็จะมีนายพยาวอายุสามสิบสองปีมีนายสุรัตน์สามสิบสี่ปี
ทรงวุฒินะฮะหรือว่าโด่อายุยี่สิบปี
อันนันต์นะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
ประเชิญครับอายุสามสิบสองปี

วัยคนหนึ่งน่าจะเป็นสิบสี่นะ
ไม่ใช่สิบสองอีกคนนึงก็ประมาณสิบเอ็ดปีนะครับ
ล่าสุดนะฮะวันนี้ครับทางพันตรวจเอกมาโนชจิต

ท่านเป็นรองคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านเปิดเผยนะครับว่าจากการสอบปากคำเด็กหญิงพร้อมสหวิชาชีพ
เด็กหญิงคนนี้ยืนยันนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ในโด่ก็คือทรงวุฒิครับอายุยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะฮะ
เป็นคนที่กระทำคนแรกเลย
ใช้อาวุธมีดข่มขู่ห้ามไปบอกใคร
ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะฆ่าให้ตาย
ทำให้เด็กหญิงคนนี้กลัวนะครับไม่กล้าไปบอกใคร
จึงทำให้ผู้ต้องหาที่เป็นเครือญาติที่เหลือนั้น
มาร่วงละเมิดทางเพศยาวนานกว่าสองปี

เด็กหญิงคนนี้นะฮะมีอาการปวดท้องรุนแรงครับ
พี่สาวก็เลยพาไปโรงพยาบาลก่อนจะพบว่า
มีร่องรอยการฉีกขาดนะฮะ
แล้วก็มีการอักเสบที่มดลูก
มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็ขอไม่ให้การในชั้นขอขอไม่ให้การในชั้นศาลนะฮะ

แต่ว่าจะต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ
ว่าจะสามารถสู้คดีอะไรยังไงได้บ้าง
โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้แจ้งข้อหา

กระทำชำเลาเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน

และกระทำอนาจารย์เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี

ใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะ

หรือทำให้เด็กนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น

นำตัวไปสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ

เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่มีอัตราโทษสูงนะฮะ
แล้วก็ให้ไปทำเรื่องประกันในชั้นศาลแทน

ไปขออำนาจศาลในการฝากขังต่อไปนะครับ
คือเรื่องทั้งหมดที่มันเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมครับ

ขออนุญาตเรียกเป็นน้องเอแล้วกัน
น้องเอเนี่ยเป็นเด็กหญิงวัยสิบสองปีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

มีอาการเหม่อลอยนะฮะ
แล้วก็นั่งแบบเหมือนแบบเป็นคนที่

สุดท้ายแล้วปรากฏว่ามีพี่สาวคนหนึ่ง
ออนุญาตเรียกว่าชื่อแดงก็แล้วกันนะฮะ
แดงเนี่ยก็เป็นพี่สาวที่เป็นลูกคนละพ่อ
แต่แม่เดียวกันกับเอนะฮะ
ปรากฏว่าทางพี่สาวเนี่ยนะฮะ
พี่สาวเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
น้องตนเองนั้นมีอาการเหม่อลอยนะฮะ

ตอนแรกน้องเนี่ยก็ไม่ยอมบอกนะครับ

ไม่กำลังตั้งใจฟังเพราะ สะเทือนขวัญมาก
ไม่สะเทือนใจมันเป็นเรื่องสะเทือนใจนะครับ
โอเคเดี๋ยวกลับมาทางในห้องส่งก็ได้นะครับ
ก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
ทางน้องเอเองซึ่งเป็นเด็กที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ย
ก็ไม่ยอมบอกอะไรกับพี่สาวเลย
สุดท้ายพี่สาวก็พยายามที่จะถามนะฮะ
ว่าเป็นอะไรค่อยพูดค่อยจากันอะไรอย่างนี้
เพราะว่าน้องเนี่ยเอาแต่ร้องไห้แล้วก็นั่งเหมือลอย
ตัวพี่สาวพอจะไปโดนตัวเนี่ยก็ไม่ยอมให้ใครโดนตัว
แล้วก็เหมือนกับมีอาการอยากจะทำร้ายตัวเอง

ก็เลยมีการสอบถามไปเรื่อยจนกระทั่งสุดท้ายถึงได้มารู้ว่า
ไปถูกล่วงละเมิดทางเพศจากญาติของตัวเองเนี่ยแหละฮะ
คือพ่อของน้องเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไม่ทราบว่าเป็นใคร
แต่คุณแม่ของน้องเนี่ยทางพี่แดงซึ่งเป็นพี่
เป็นพี่ซึ่งคนละพ่อเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
แม่ของเธอทั้งสองคนเนี่ยคือมีอาการทางจิต นะฮะอืม
ก็คือเหมือนกับสติไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีการยก น้องเอคนนี้ให้เป็นลูกบุญธรรมนะฮะ

ซึ่งพ่อบุญธรรมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่ นะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มาโดนน้า

ขอโทษนะฮะคือถ้าภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกเลยว่า
คนที่ทำแบบนี้ได้คือบัตรซบ
คือไม่ไม่ควรที่จะไปทำอะไรแบบนี้กับเด็กซึ่งแบบ
อายุสิบสองปีเท่านั้นเองแล้วทำเนี่ย

คือไม่ได้มามาพร้อมกันนะคือหมายความว่า

จะไปบอกกันนะนะแล้วก็สลับกันมา
แต่ที่มันน่าตกใจคือเด็กอายุสิบเอ็ดขวบซึ่งเป็นน้องอะ

ที่ว่าอายุยังไม่สิบห้านี่คือเป็นญาติกัน
เหตุเกิดในในบ้านเหรอคะ

ญาติญาติเนี่ยก็ไปลุมด่าพี่เอ

แดงนี่เป็นนามสมมุติเหมือนกัน นะพี่ ของ เอเนี่ย อ่าที่ไป แจ้ง อ่า ไปแจ้ง เนาะเป็น เอ่อพี่ สาว เออ
ว่าเนี่ยไปแจ้งเอาตำรวจมาจับผัวเขาไปจับญาติเขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็ตอนนี้คือทั้งสองคนก็กลัว
เพราะว่าทางวงศาคณาญาติเขาก็บอกกลัวว่าจะมีเรื่องของเรื่องราวของอิทธิพลเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วย
ดูสิแม่ก็ยังเนี่ยก็ขอพากันไปยื่นประกันตัวอยู่เนี่ย

คือทางญาติเขาไม่เชื่อไง ตำรวจไม่ให้ประกันต้องให้ไปให้ศาลถ้าศาลสั่งให้ประกัน ทางทางทาง
ทางภรรยาของผู้ก่อเหตุเขาก็ไม่เชื่อว่าผัวไปทำแบบนี้
ก็เลยไปว่าน้องแดง อ่าก็เลยไปด่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
แต่จากการตรวจร่างกายแล้ว โดนแน่นอน แน่นอนครับเพราะว่ามีร่องรอยอยู่แล้วนะฮะ
ก็คือมีการอักเสบแล้วก็มีร่องรอยของงานฉีกขาดนะครับ
ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กอายุสิบสองอะ นะฮะ
ก็คงจะไม่ได้ไปโกหกหรอกว่าคนนั้นทำคนนี้ทำคือผมว่า
มันเป็นไปแทบไม่ได้ อยู่แล้วแหละ ถึงว่าเขาออกมาเรียกร้องกันเรื่องกฎหมายเนาะ ก็นี่ไง
เดี๋ยวก็รู้พิสูจน์ยังไงก็รู้เรื่องนี้ คือเราจะเจอ แป๊บเดียวก็ออกมา
เราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยผมบอกให้นะ
โอเคผู้ใหญ่ห้าคนนั้นก็ว่าไปตามความผิดของผู้ใหญ่ถูกไหม
มันมีกฎหมายอะไรก็แล้ว แต่เนี่ยอันนี้คือที่คุณบุ๋มก็พยายามจะสู้เรื่องนี้อยู่ตลอดเนี่ยนะฮะ แต่ ค่ะ ใช่ ว่า
เรื่องที่มันน่าเป็นกังวลใจคือเรื่องของไอ้เด็กสองคนนั้นที่อายุไม่ถึงเนี่ยนะฮะ
เนี่ย พอออกมา มันก็จะได้ใจว่าอย่าย่ามย่ามย่ามใจว่าแบบ
ฉันเคยทำแล้วฉันออกมาเสร็จแล้วฉันเราก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมันจะไปทำอะไรใครอีก
หมายมันไม่ได้ส่งผลและแรงขนาดนั้นไง
คือพอเป็นเด็กเขาก็จะลบประวัติเพื่อให้โอกาส
แต่สุดท้ายแล้วเชื่อไหมว่าเด็กที่ออกมา

ทำให้มันรู้สึกว่าโตขึ้นคุณจะเป็นโจรไม่ได้อีกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่งเสนอข่าวไปนะเมื่อกลางปีที่แล้ว
ที่ออกมาจากคุกไม่ถึงอาทิตย์แล้วทำอีก

ฉันเคยเข้าไปในสถานพินิษฐ์เด็กหรือว่าบ้านเมตตาเนี่ย
ไปเพื่อที่จะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของการออกมามีอาชีพอะไรต่ออะไรต่างนั่นนะ
เห็นพฤติกรรมของเด็กที่เขามานั่งฟังแล้วเนี่ยนะ
มันหยันโลกอะเข้าใจไหมไม่ได้ใส่ใจคือแบบ
ไม่เห็นต้องไม่เห็นต้องใส่ใจอะไรเลย
เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเหมือนแบบ
เขาก็เหมือนมีกฎหมายมารองรับเขาอะ
คืออะโอเคทำผิดปุ๊บอะถูกจับได้เข้าสถานพินิจเสร็จปุ๊บ
ครบกำหนดออกมาจบจบแล้วอืม
แล้วก็กูก็ไปก่อเหตุอีก
หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็กฎหมายเราไม่รุนแรงพอ
คือกฎหมายรุนแรงมากจนไม่มีการข่มขืนเลย
นั่นเห็นไหมแล้วจะทำยังไง
เนี่ยพอ มาทำเรียกร้องกฎหมายก็มีเรื่องมีราวนี่แหละครับ
รับไม่ได้แล้วเงี้ผู้หญิงก็ต้องกลายเป็น
เป็นคนที่ตกอยู่กับการบำบัดความไคล้ของเพศชายตลอด
ส่วนเรื่องของครูครูหื่นที่ นะฮะ ครูก็มาด้วยใช่ไหม ว่า
ก็มี เด็กผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
เป็นเป็นนั่นขึ้นมาอีกคนนึงแล้วนะเป็นเหยื่อขึ้นมาอีกคนนึงแล้ว

กลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละ อืม แก๊ง
แก๊งครู มันก็คงไปบอกกันนะเนาะ ไอ้แก๊งครูห้าคนกับรุ่นพี่สองคน
ส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยนะคะเป็นเรื่องสาวยืนขายบริการ
แล้วก็ยึดทั้งซอยให้เป็นซอยโลกี
แล้วก็บอกลูกค้าว่าเที่ยวได้เลยเคลียร์เจ้าหน้าที่แล้ว
เป็นเรื่องสิคะวันนี้เลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านในพื้นที่อำเภอธัญบุรี

ถ่ายคลิปร้องเรียนกรณีที่มีหญิงสาวจำนวนนึง
มายืนขายบริการภายในซอยชุมชน
โดยเป็นซอยทางเข้าหมู่บ้านจากการตรวจสอบพบว่า
มีหญิงสาววัยรุ่นไปจนถึงสาวรุ่นใหญ่
โบกไม้โบกมือเรียกลูกค้าที่แวะเวียนขับรถเข้ามาจอด
พร้อมกับสอบถามราคาค่าบริการและสถานที่ที่ใช้ในการหลับนอน
หญิงสาวเหล่านั้นก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วย
ทั้งนี้เมื่อมีผู้ชายขับรถมาในซอยเนี่ยนะฮะ
สาวก็จะเข้ามาขายบริการพร้อมกับเดินมาหา
แล้วก็เสนอราคาที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท พร้อมห้อง
โดยนักท่องเที่ยวราตรีเนี่ยจะพาเข้าโรงแรมภายในซอยใกล้เคียงนั่นแหละ
แล้วก็สอบถามสาวผู้ให้บริการว่ามาเที่ยวอย่างนี้จะถูกจับกุมหรือเปล่า
สาวผู้ให้บริการก็ตอบว่าสบายใจได้ไม่ต้องกลัวเที่ยวให้เต็มที่
เคลียร์เจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนั่นอ้างไปนู่นเลย
ในเวลาต่อมาเส พันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์ผู้กำกับการสภธัญบุรี
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสืบจนเจอตัวหญิงสาวที่ปรากฏในคลิป
ทั้งคู่ให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลในคลิปจริง
โดยเป็นผู้ที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยไอ้ภาพนี้ เมื่อวันที่สิบสามมิถุนาที่ผ่านมานี่เอง
ตอนเกิดเหตุก็มีชายสองคนขับรถยนต์เข้ามาจะใช้บริการก็มาสอบถามราคากัน
เพื่อไปร่วมหลับนอนแต่เมื่อเห็นชายอีกหนึ่งคนยังอัดคลิปอยู่
ก็เลยปฏิเสธไม่มีการค้าประเวณีแต่อย่างใด
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้กล่าวอ้างด้วยนะว่าจ่ายเงินว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือภาครัฐใดๆทั้งสิ้น
ไม่ได้พูด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาในฐานะที่ผิดฐานติดต่อชักชวนแนะนำติดตาม
เนี่ย ในที่อื่นเพื่อการค้าประเวณี แล้วก็จะส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ในคลิปนี่มีเสียงด้วยใช่ไหมเขาก็เลยจับนั่นแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายใกล้ขนาด เนี่ยนะ ก็คือซอยปันสุขตรงนี้ธรรมดาก็มีแต่ตู้ปันสุข
แต่ตรงนี้เนี่ยคือเขาไปตั้งกันว่าเป็นซอยปันสุกนะฮะก็เป็นเนี่ยธัญบุรี
ไกลนะธัญบุรี จับยัง อ่า ก็พอหลังจากที่มีคลิปหลุดออกมา นะครับก็ไปจับมาได้คนหนึ่งตอนทางผู้กำกับ
เขาก็บอกว่าต้นปีที่ผ่านมาเขาจับมาประมาณสิบรายแล้ว อ่าซอยเนี้ย ซอยเนี้ย
แล้วก็ สำหรับ รถที่เห็นเข้าไปเนี่ย เขาก็ร่วมกันนะฮะ เป็นที่ รู้กันนะเนาะ ครับ
นำสรรพกำลังทั้งหลายเนี่ยเข้าไปในซอยนี้ ไปตรวจหวังจะไปจับ ค่ะ
แล้ว อ้าว ไม่เจอ จะไปเจอยังไงอ้าวหนีไปหมด
แล้วใครมันจะอยู่ให้จับ ผมถาม แค่นี้ ปกติเขาจะ

ก็นี่ไงอย่าว่าแต่คนเป็นเต็มเลยผู้หญิงไปยืนขายบริการเต็มเลยนะ
ผีมันเห็นไฟมันยังหนีเลย
คือถ้าไปเนี่ยคุณต้องไปจับโดยละม่อม

นี่เขาบอกเขาส่งสายสืบไปนะ
สายสืบอะไรนะป๊บป๊บป๊บป๊บป๊บป๊บป๊บเต็มไปหมดป๊บ
แล้วก็ไปกวาดล้างทีหลัง นี่บอกสั่งฝ่ายสืบสวนไปเลยนะ

รื่องแบบไม่ใช่เหรอ นี่ นี่ไง ไป
ไปตั้งแต่แวบแรกแล้วไฟเนี่ย
เอาว่ายังไม่เลี้ยวเข้าซอยไปแล้ว

ปฏิเสธทุกข้อเก่าหานะฮะนางสาวเอ
ไม่ไม่ เขาบอกว่า ไม่มีแล้ว ก่อนที่ ยกเลิกเคอร์ฟิว
คือคืออันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีร้านผับมีร้านอะไรอยู่แถวนี้แล้วก็มีโรงแรมมีอะไรอย่างเงี้ย
พอมาวันหนึ่งเนี่ยก็มีโควิดใช่ไหม
คือร้านก็ต้องปิดน่ะพอร้านปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย
คนเหล่านี้เขาก็ต้องออกมายืนทำงานข้างนอก
เขาว่าอย่างนั้นออกมาหางานข้างนอก

แต่ผู้หญิงเนี่ยที่ถูกจับเขาก็บอกเลยบอกว่า

เป็นเพราะว่ามันเจรจากันอยู่
ก็เลยต้อง ถอด ตอนพูดก็อาจจะ ให้เห็นใบหน้าซะหน่อย อ๋อต้องพูด อ๋อ
ว่าของดี อะไรอย่างนี้ นี่หน้าอย่างนี้นะ ใส่อยู่
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ไปกับผู้ชายคนนึง
ผู้ชายก็บอกเลยบอกว่าแหมน้องพี่กลัวจังเลย

หนูเคลียร์ทั้งในอำเภอทั้งตำรวจหมดแล้ว

มาเต็มร้อยผู้ชายบอกน้องไปอาบน้ำ
เนี่ยพอหลังจากนั้นไอ้คลิปนี้มันก็หลุดออกมา
ผู้ชายคนนั้นเป็นสายสืบเปล่า ล่อซื้อล่อซื้อ ก็ไม่รู้ อะไรนะ อันนี้บอกตรงผมก็ไม่เคย แนวไหนพี่หนุ่ม เขาแต่งตัวแนวไหน น้องๆในซอยเนี่ย นี่ไง

ขนุนใช่ไหม ขนุนอยู่ที่คลองหลอด
ใช่ไหม ก็จะเป็นแบบคนที่ไปยืนอยู่ตรงโคนต้นขนุนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นของคลองหลอด ไม่ตอนนี้เนี่ย
อยู่ในซอยไง อยู่ในซอย ไม่ใช่แล้วฉันอยากรู้ว่า ไม่ แล้วฉันอยากรู้

เลี้ยวไปรถหนูมันเหมือนรถผู้ชายเหมือนรถกระบะ

พุ่งมาหาเปล่าจ้าฉันเลี้ยวรถเฉย

นางก็จะนุ่งกางเกงสั้นอย่างนี้สั้นจู่

นางก็จะโบกมือเรียกผู้ชายก็จะจอด

กันคุยกัน เขาจะคุยกันยังไงพี่

ถามว่าเคยเห็นยืนไหมเคยเห็น
เขามีวิธีเลี่ยงเขาเลี่ยงกฎหมายคุณเคยไปเลยเหรอ ไม่เคย คือไปถ่ายสกู๊ปคุณแม่ คือแบบตอนอยู่เชียงใหม่ค่ะก็คือคือต้องทำหนังสือพิมพ์ส่งอาจารย์อย่างเงี้ย ไปเหรอไปซื้อเหรอ อ๋อ
เขาก็ทำเรื่องทำมะทำโมทำอะไรกันหนูก็ทำเรื่องนี้เลย เออไปยืนถ่าย แล้วก็เอารถรถรถป๊อป คันเล็กๆไป โดนไล่ตบไปเขาไม่ทัน อัด ซ้อนอัด เรื่องนี้เลย แล้วโอเคไหมในแหล่งแหล่ง
คนหนึ่งก็ถ่ายคลิปวิดีโออีกคนนึงก็ลงไปสัมภาษณ์ คือต้องเขาสภาพไปไปจ้างเงินเขาไง บอกว่าพี่ชั่วโมงหนึ่งขอแบบห้าร้อยได้ไหมเพื่อพิ ยืนริมถนน อย่างเงี้ย
ทานให้นักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยขอสัมภาษณ์เขาก็ให้สัมภาษณ์ ผู้หญิงเงี้ย ผู้หญิงนะ แต่ว่าที่ต่างประเทศนะอย่างฝรั่งเศสนี้ก็เป็นเรื่องแบบธรรมดา

แล้วก็เวลาพอฤดูหนาวหน่อยเนี่ยนางก็จะใส่แบบ
ขนวิ่งนะเฟอร์ เฟอร์นะ แต่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะ ใส่ เฟอร์แต่ขาอุ้ย
แล้วเสร็จแล้วพอลูกค้ามาอย่างเงี้ยนะนางก็จะแบบโชว์ของเงี้ยเปิดเงี้ย
เออแต่ว่าอาจจะมีใส่ถุงน่องทำเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรเงี้ยที่หนีบหนีบอะ

พอต่อลองโอเคเนี่ยก็มีโรงแรมอยู่แถวนั้น
แล้วห้ามข้ามเขตนะ

วันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อ โควิดเลยนะคะ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมคงที่นะคะ

สามพันหนึ่ง ร้อยเอาไหน บอกดื่มน้ำแล้วคอจะสบายไง

บอกเมื่อกี้โฆษณาน้ำอะไรแล้วดื่มน้ำแล้ว

วันที่สิบห้ามิถุนายนนรกจริง
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
พบว่าไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม
แล้วก็ส่งผลให้ผู้ติดเชื้อสะสมคงที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
หายป่วยไปแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล เก้าสิบ ราย

ดังนั้นยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่อยู่ใน ห้าสิบแปด รายค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะส่วนของรายงานการติดเชื้อในประเทศเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ
ติดต่อกันมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว

พร้อมเน้นย้ำประชาชน
ยังคงจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้านะคะ

แล้วก็รวมถึงเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะนายโทชิมิซึโมติกิ
รัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นมาเปิดเผยว่า
ขณะนี้เนี่ยนะคะรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ
ที่จะผ่อนคลายข้อจำกัดการเดินทางเข้าญี่ปุ่นค่ะ
ให้กับพลเมืองบางประเทศอย่างที่เคยมีข่าว
เพียงแค่กำลังดูแนวทางในการผ่อนคลายนะคะ
ก็โดยจะพิจารณาหลายปัจจัยประกอบกัน
แล้วก็จะผ่อนคลายข้อกำหนดเป็นระยะระยะ
หากพิจารณาแล้วเห็นสมควรให้ผ่อนคลายก็จะทำนะคะ
นายโทชิมิซึนี่นะคะก็กล่าวเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะว่า
ตนได้ตอบตกลงกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเวียดนาม
ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะคะ
เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะคะ
ในการที่จะอนุญาตให้กับผู้ที่จำเป็นต้องเดินทาง
สามารถเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้อีกครั้งอย่างเรียบร้อย
แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ระบุชื่อประเทศไทยในการพูดคุยนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งใจเย็น
ม้าอยากจะไปเกาหลีมาก
ทำไมเกาหลีใต้ว่าอย่างไร

จับหนุ่มคลั่งนะฮะ คลั่งศัยศาสตร์คุณผู้ชมพี่เหมียวพี่ม้า
คือไปขโมยเท่ากระดูกคนตาย
แล้วก็เอาไปปั้นเป็นกุมารทอง
ตัวนึงตั้งแต่พันห้าขึ้นไปนะจนถึงหลักหมื่น
เขาเชื่อว่าถ้าเกิดเอากระดูกคนตายเนี่ยไปปั้น
แล้วก็เอาไปเป็นมวลสารในการสร้างกุมารทอง

เนื่องจากเมื่อวันที่สี่มิถุนาที่ผ่านมาครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนนทบุรี

เข้าไปทุบทำลายช่องเก็บเท่ากระดูกภายในวัดปากน้ำ
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดนะครับ

ขณะที่ผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยลงมือก่อเหตุ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเมธิชัย
ให้การรับสารภาพว่าตนเองเข้าไปก่อเหตุ
ทุบช่องเก็บเท่ากระดูกในวัดแห่งนี้จริง
เนื่องจากต้องการเอาเท่ากระดูกของคนตายนั้นไปเป็นมวลสารนะฮะ

เพราะมีความเชื่อเหลือเกินในกลุ่มคนเล่นศัยศาสตร์ว่าเท่ากระดูกคนตายเหล่านี้เนี่ยมีความเฮี้ยน
จึงจำเป็นต้องหาเท่ากระดูกของคนตายเนี่ยมาผสมกับดินเหนียวแล้วปั้นเป็นกุมารทอง
แล้วออกไปขายนะฮะตามออเดอร์ที่มีคนสั่งซื้อเข้ามา
ไปขายผ่านเฟซบุ๊กนะคุณผู้ชมครับ
ราคาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปจนถึงหลักหมื่นบาทนะฮะ
นี่ เขาเก็บคนก็เดินผ่านไปผ่านมา เนี่ยครับ
เรื่องต้นนะฮะเจ้าที่ตำรวจเองก็ตั้งข้อหา รักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับเขา คงไม่สั่ง
ใช้ยานพานะเพื่อสะดวกในการหลบหนี
ขณะที่ญาติของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็เดินทางมาขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ที่เร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เนี่ยนะฮะคือไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้นะครับ
เมธิชัยใจกล้าเนี่ย เขามีหมายสารนะฮะ ของ
จากจังหวัดนนทบุรีไปจับกลุ่มตัวได้ครับ
ที่บริเวณอาคารดวงเดือนแมนชั่นนะฮะ
ที่เขตจอมทองกรุงเทพนี่แหละครับ
ไปจับได้พร้อมกับจักรยานยนต์ยี่ห้อเวสป้าสีน้ำเงินนะฮะ
ทะเบียนกรกเจ็ดแปดหนึ่งกธม.

นี่ เห็นไหมล่ะ นี่นะฮะ

กลูมีกาวไว้ทำอะไรกาวทำกุ

ค้อนที่ใช้ทุบเนี่ยทุบช่องเก็บกระดูก
เจอโกรธ ตายแล้วแล้วคนที่เขามาไหว้กระดูกก็ไงอะ

เครื่องรางของขลังกระดงกระจูกนี่กุมารทองเห็นไหมล่ะ ทุบปูนออกมาก่อนนะแล้วก็ล้วงไปเอาโกรธเขานะเพราะเขาต้องโบกปูนอะ แต่หน้าตาเมื่อกี้น่ากลัวนะกุมารทองเมื่อกี้นะ
ทำด้วยอะไร กระดูกคนตายเนี่ยแหละไปมา เนี่ยเขาบอก ดินผสมกับดินเหนียว ดินปั้นอะไรเงี้ยดินเหนียวแล้วก็ปั้นผสมกับกระดูกคนตายแล้วก็แล้วก็เอาไปเอาไปขาย มีกาวมี แต่ว่าวัด ซึ่งเขาต้องต้องเลือกไหมคะว่าคนอะ
เท่ากระดูกต้องเป็นคนตายโหงหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้ ไม่น่าไม่น่าเขาน่าจะไปทุบแล้วก็เอามาเลย เอามาหมด แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ไปดูประวัติ
มันต้องมีกระดูกคนตายเห็นไหมแล้วเขาขึ้นไว้บนหัวนั่นน่ะ

เพราะว่าของดิฉันเนี่ยต้องต้องเอาไป

พี่บอกของดิฉันพี่ก็ต้องพูดเออของตายายฉัน
พี่บอกของดิฉันหนุ่มก็ใจหายแวบว่าหนุ่มนั่งคุยกับใครอยู่

หนุ่ม หนุ่ม
หนุ่มหนุ่มจะไปลอยอังคารให้ฉันไหมล่ะ

ไม่ก็ตั้งแต่นี้ก็เอาไปลอยอังคารหมดแล้ว
เพราะว่าวัดหลวงเขาไม่ให้มีแล้ว
เวลาทำบุญไม่ต้องมีกระดูกมาหลอกเรา

ทำตั้งพิธี อุทิศส่วนกุศล

ต่อไปค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สิบหกใช่ไหม ขอให้

เดี๋ยว ช่วงหน้า เดี๋ยวช่วงหน้าพรุ่งนี้รวย

ปกป้องผิวให้สะอาดมั่นใจแบบ double ก่อนวันที่สิบหกมัน

ตำบลศพสายจังหวัดแพร่

ข้างรั้วที่สวนที่ไม่มีเลขที่นะ

ต้นข่อยประหลาดเนี่ยมีใบสีขาวลำต้นเป็นสีทอง

ไม่ได้ตายนะไม่ได้แห้งนะนี่คือใบสีทอง
จากการสอบถามนายน้อยเจ้าของสวนก็เปิดเผยว่า

แล้วก็ตัดต้นไม้ที่กีดขวางแนวรั้วออก

ตนก็เดินไปสำรวจสวนพบว่าต้นข่อยที่ตัดออกเนี่ย
แตกต้นออกใหม่รอบต้นเดิม
ที่น่าประหลาดก็คือลำต้นเป็นสีทอง

ที่ต้นเดิมตอนก่อนตัดก็เป็นสีเขียวปกติ
หลังจากชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคทราบข่าวว่าต้นข่อยออกใบเป็นสีขาว
ต้นสีทองเอาอะไรมาคะ

ขอโชคขอลาบจากต้นข่อยประหลาดนี้
บางคนก็แห่ดูบริเวณลำต้นพบเลข

ทำไมมันไม่มีคอลลาฟีนล่ะ

ดูสภาพการขุดไม่น่างอกขึ้นมา

คุณจ๊ะอาสยามนะฮะ
ไปไหว้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ก็เป็นวันครบรอบนะครับ
ของทางคุณพุ่มพวงนะครับครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของการจากไป ค่ะ

บรรดาศิลปินคนรักราชินี ลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย นี่พี่ยังสวยกว่านี้ฮะ
เดินทางนะครับไปยังวัดทัพกระดานครับ

เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยนะฮะ

ในปีนี้ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของการจากไปครับ
ก็มีประชาชนนั้นไปกันแบบเต็มวัดเลยนะฮะ
แฟนเพลงของคุณพุ่มพวงของพี่พึ่งเนี่ยนะฮะ
รวมถึงคุณจ๊ะอาสยามก็เดินทางไปไหว้คุณพุ่มพวงด้วย
โดยคุณจ๊ะโพสต์ภาพขณะเดินทางไปไหว้คุณพึ่งพุ่มพวง
ไปไหว้แม่พึ่งร่วมทำบุญกับสมาคมเพลงลูกทุ่งหนึ่งหมื่นบาท
ไปทำบุญไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้วันพระ งานนี้มีรุ่นพี่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์
ถามสาวจ๊ะว่าได้เลขอะไร สาวจ๊ะตอบสวนทันทีสองแปดค่ะ อืม
หา เพราะแม่พุ่มพวงนี่จะค่อนข้างจะนะมาทุกปี นั่นสองแปดอะพี่ สองแปดหมดจริงๆพี่หนุ่มไม่มีเลย
นะทุกแผงเลย คะ หนูเล็กเบญจวรรณ เป็นพ่อจ๊ะเหรอ
เนี่ยเลขนี้ดังมาก วันนี้ไปหาไม่มีเลยสองแปดไหม อะโอเคนะครับ ไม่เก้าดีกว่าโควิดพี่มะ แต่หนูว่างวดนี้
จะมีเลขเลขเบิ้ลนะแม่นะ โควิดโควิดเลยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งป่ะ ไม่รู้อะ
ชาวบ้านพบต้นเสม็ดขาวไปดูสิต้นใหญ่มากเลยค่ะคุณขาลำ

ต้นแก่มากเลยนะ เหนือเหนือเหนือ

แต่พอเห็นต้นแบบนี้ผ้าดงผ้าแดงมาผูกเลยนะคุณคะ

มันโตแปลกนะ

มีสิทธิ์นะ แห้งหมดเลย

ตั้งแต่คอยมาจนกระทั่งเสม็ดเนี่ย

ถูกปลูกอยู่ในวัดโคกเปี้ยว

แล้วคงจะยืนต้นตายอยู่ตรงนั้นน่ะนะ

ละออชูชีพอายุห้าสิบเก้า

เขาเปิดเผยว่ามันเป็นต้นไม้
อายุประมาณร้อยปีแล้ว

ถูกกันสุดฤทธิ์ ห้าหกแปดสองสามห้าสองสาม ใจเย็นพ่อใจเย็น

ซึ่งตนก็เคยถูกนะ

แล้วก็มีคนมาขอโชคลาภกันแทบทุกวัน

นายวิรยุทธ์อายุสี่สิบห้าปี

หลายวันเลยวันนี้ก็เลยขอมาดู

เจ็ด เจ็ด เจ็ด ศูนย์เหรอ

เราถึงจะรอดพ้นจากการถูกเรียกไป
หก เออ พี่

ไม่รู้อะมันก็มีตั้งแต่หนึ่งมันก็มีทุกเลขอะเธอ

แต่ฉันอยากให้ออกแปดศูนย์จังเลยอะ

คุณไม่ซื้อแปดศูนย์เหรอคะ ห้าเก้าด้วย

มีน้องที่เล่นทวิตเตอร์นะ

หมายถึงว่าเจ้าของร้านเจ้าของแผงลอตเตอรี่เขาเก็บไว้เองใช่ไหม

คือเราก็พยายามที่จะบอกว่าเอออ๋อ

กรณีที่มีเลขปริศนธรรม

เป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินต่าง

เขาให้เลขปริศนธรรมตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
มีนักเสี่ยงโชคหยิบไปซื้อไปซื้อกันนะฮะ
แล้วก็รับทรัพย์กันจนเป็นที่พูดถึงอย่างมากมาย

นี่นะฮะที่เห็นใส่คอนั้นประคำนะครับไม่ใช่ลำไย

ที่หน้าผากที่ใส่สีหัว ใช่มีมีพวกอาคมมันจะมี
ล่าสุดครับหลวงปู่เดือนชัยเขียนเลขเอาไว้นะฮะ
เอาเลยทำให้เลขสองศูนย์แปด สองแปดศูนย์ต่างนานาเนี่ยขายจนเกลี้ยงนะฮะ
หมดทั้งจังหวัดอันนี้เป็นข่าวนะอย่าไปตื่นเต้นตกใจ จริง
นะฮะคือหลวงพ่อท่านเนี่ยเผยเลขปริศนธรรมมีความหมายทางธรรมะ
ว่า คนทำกรรมดีกับกรรมชั่วมักมีองค์แปด
ไม่ทำก็ศูนย์ รักก็คือเมตตา รวมทั้งเลขทะเบียนรถหลวงพ่อ
หนึ่งห้าหนึ่งหกขายหมดเกลี้ยงไปหมดแล้ว นี่ นี่นี่ โอ้ย เต็มที่
นี่ไงสองแปดที่ขายดีที่แบบตามแผงลอตเตอรี่หมดแล้ว เดี๋ยวขอโทษนะ
พระรูปนี้ที่ไปไปไปดูเรื่องคดีน้องชมพู่ ใช่ไหม ใช่เหรอพระองค์นี้ ที่
ที่ งวดที่แล้วที่คนถูกกันเยอะถ้ำป่ะคะที่เห็นถ้ำป่ะ
คนละองค์ อ๋อนั้นเป็นครูคนนั้นเป็นหมอที่เป็นปริศนา
พอคนติดตามข่าวน้องชมพู่เยอะคนก็ไปตามเยอะแม่
แล้วก็เพราะเอิญบังเอิญไม่รู้บังเอิญหรือเพราะอะไรไม่รู้งวดที่แล้วถูก
คนก็ตามกันอีกงวดนี้ จัดไป ทำไมคนซื้อสองแปดเนี่ยในทวิตเตอร์เนี่ยมาหมดเลยคุณ ต้นหอมก็สองแปด คุณ เนี่ยมีอะไรอีก จริงๆพี่หนุ่ม ก็พุ่มพวงไง
เนี่ยมีหก สี่ด้วยว่ะ มีเลข แปดจะ เออในสองแปดศูนย์ จะจะสองแปด แล้วก็แล้วก็เลขของพระ อาจารย์นี่ด้วย แล้วมันมันมันมันอยู่ดีมันตรงกันหมดเลยแล้วไปตามหาแผงวันนี้ไม่มี ขนาด ไปเจอแม่ค้า บอก ถามหนูว่าแองจี้พรุ่งนี้เลขจะออกแล้ว พี่หนุ่มให้ให้อะไรมามา หนูก็หนูก็บอกอ๋อพี่หนุ่มเขาไม่ให้พี่หนุ่มเขาไม่ให้แล้วเขา ยังแผง อยู่นะ อ่า แม่ค้าบอกว่า แน่ แน่ เออพี่หนุ่มอีกแล้ว
ผม มันมันไม่ได้เก็บเงินไว้กินข้าว เลยดีกว่า ก็ให้ทำใจไงคะก็ลุ้น วันพระไม่มีหนเดียว ดังนั้นวันออกลอตเตอรี่ก็ไม่ได้มีหนเดียว
นี่มีคนบอกข่าวใส่ไข่สาระมากมาย
เป็นที่เขาเขียนมาอย่างนี้แหละเป็นประจำ วันนี้พระอาทิตย์ลาทั้งวันคลึ้มทั้ง
แต่ก็อบอ้าว เขาตกคำว่าแนไปหรือเปล่า หรือว่าคำว่าไร้คำหน้าคำว่าไร้สาระหรือเปล่า
หรือว่าเขาตกคำไหนคำนึงไปหรือเปล่าหรือเขามาแนคำหลัง เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีคนนึงอะบอกว่ารอดูข่าวเที่ยงไทยรัฐทำไงดีอะบอก
อ๋อเขาบอกสองแปดเลขพุ่มพวง นี่ไงล่ะเห็นไหมล่ะ ก็ใช่ไงเมื่อกี้ไง ที่พี่ม้าอ่านไงใช่ไหม อืม ใช่ไหมเออหนุ่มหนุ่ม หนุ่มอ่าน พุ่มพวง ใช่ที่จ๊ะไปที่จ๊ะไป หนุ่มเท่าไหร่ แล้วลืม ที่จ๊ะไปอะ หนุ่มหนุ่มอ่าน พี่หนุ่มก็บอกอย่างนี้อะพี่หนุ่มก็บอกสักตัวเลขหนึ่งถ้า
เกิดถูกต้องไปเพื่อนไปเป็นเพื่อนพี่หนุ่มที่ระบำไก่นะอะบอกคุณ ผู้ชม ใครถูก สาบานเลย อืม เออ สาบานต่อ หน้าไฟเนี่ย ต่อหน้าทีวีอะถ้าเกิดคุณถูกนะต้องไประบำไก่กับ ผมแบบอยู่ไกลที่ไหน ก็ต้องมา ห้า ห้าห้า ผมจะไปเหรอวะจะไปเหรอวะไม่เอาไม่กล้าบอก ตัวหนึ่งก็ต้องถูกแหละ เออ สองตัวน่ะยากตัวหนึ่งก็ต้อง อืมว่าต้องไปเต้น ระบำด้วยเดี๋ยว ก่อนนะก่อนจะบอกคนอื่นไปบอกผมก่อนว่าผมต้องไปหรือเปล่า ไก่ ถาม นี่ไง เข้าใจ ยังอะ หนุ่มๆที่คุณโพสต์อะคนที่เต้นอยู่ข้างคุณใครอะ อีก ข้างนึงอะยี่สิบเอ็ด วันแล้วพี่ หนุ่ม ไอ้โบ๊ท ไอ้ โบ๊ทวิบูลย์
แล้วก็ไอ้ก๊อฟเบญจพล อ๋อไอ้ก๊อฟ ที่ พิ้ วๆอะ อ๋อไอ้ก๊อฟเหรอที่ที่ ย่อๆลงไป นั่นคือไอ้ก๊อฟเหรอ ใช่พิ้วๆไอ้ก๊อฟแต่ตอนนี้ก๊อฟไปทำ
หน้าอยู่นะ ไปตอก ตอกจมูกใหม่ก๊อฟเบญจพล เดี๋ยวรอแล้ว เดี๋ยวฉันว่านะมันจะไม่ตลกแล้วถ้ามันหล่อเนาะ เอออย่ามากิน ไปทำคางไงทำคางกับ จะเหลือเหรอโอ้โห เข้าเฟือกนี่กับเข้าเฟือกเนี่ยเออ ผ่าสิคะไม่ยอมรอเกาหลี ออกมาเป็น โอ้ อันนี้คือผ่าตัดใช่ไหม ชุดนี้ใช่ไหมมีคนส่งมาแฟนแฟนส่งมาให้ดู ไม่คุณหนุ่มเขาโพสต์เขาเอง ไม่อันนั้นอันนั้นก็มีอันนั้นก็มีคน
หรือว่าจะมีร่างอวตาร ถ้าไปชุดนี้ไหมคะ ดัดผมหยิก นี่เธอต้องถอดเสื้อด้วยนะไหวไหม ไม่ไม่ไม่ไม่ถอดสิเดี๋ยวก่อนสิตอนนี้ถอดไม่ได้
ตะเคียนก็ตามอะ อุ้ย เอาเอาใกล้แล้วนะอีกสองอาทิตย์เนาะ เห็นไหม พี่หนุ่มต้องบอกเพราะไม่ ผมดู The King ผมดู
ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ตอนจบเนี่ย ใครดูรู้เรื่องบอกหน่อยดิ ตอนจบ อยากอยากจับมือ ฉันฉันงง
เบรกสองนี่ฉันดูสอง แล้วขนาดหลายหลายโลกมากอะ ก็สุดท้ายก็โลกคู่ขนานไงแม่ ผมต้องไป
นี่ก็ได้กูไปดูหนังแล้วกูรู้เรื่องกูอีก คือพระเอกมันไปเจอนางเอก
หลายหลายเส้นมาก ในพันทงพันทิปเนี่ยเขาเออฟังแล้วเออ อ่านแล้วรู้เรื่อง เกาหลี ใช่พี่
ลีมินโฮ หนูท้อมาก ลีมินโฮแต่ถาม
คนเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเข้าใจ
พี่ดูแล้วพี่มีความรู้สึกว่า เพฮา
ฮาจะมาทำไมเพฮาก็อยู่ของเพฮาไป
ไอ้นี่ก็ไม่สวยเท่าไหร่เออพี่ฮัทมาแล้วเวียนหัวนางเอกก็เจ็บหนัก งงไปหมดเลยอะ

เดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวซึ้งนะฮะ
คุณเปิ้ลหัทยาเขาแบบว่า
เผยคลิปที่แบบว่าซึ้งมากเนี่ยนะคะ
ตอนที่ลูกสาวไปร้องเพลงให้กับพี่ตัวค่ะ

ค่ะในช่วงนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ยากจะทำใจของครอบครัว

ซึ่งล่าสุดเนี่ยเปิ้ลหัทยาเนี่ย
เขาก็ได้โพสต์คลิปนะในความทรงจำ
ตอนที่พี่ตัวเนี่ยนะคะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์

ก็จับมือสองข้างแล้วก็ร้องเพลงโปรดให้กับพ่อฟัง
เราลองไปฟังสิคะว่าเพลงอะไร
โดยมีลูกหนุนหนังแล้วก็ร้องเพลงโปรดให้กับพ่อฟัง
แล้วก็ร้องเพลงโปรดให้กับพ่อฟัง

ในคืนวันเสาร์ที่หกเดือนหกปีหกสอง
ไม่ได้บอกอะไรนะแค่แบบว่ามันตรงกันพอดี

เป็นของ ควีนวงควีนนะฮะ ควีน
ใช่ซึ่งหนังก็เพิ่งมีไปเนอะ

พ่อเพลงนี้เพราะมันยากนะเป็นเพลงที่ยาก มาก ใช่ ยากมาก
แล้วอยู่เขาก็แต่งของเขาขึ้นมานะอินเนี่ยเก่งจ้ะแต่ขอแค่
อยากให้พ่อได้ฟังนะคะพี่ตัวเขายักคิ้วโอเคโอเค แต่ก็ร้อง ไป มองหน้ากันไปเนี่ยค่ะพี่ตัวก็ได้ยิน เขาคงจะได้ยินนะโอ้ย ดูแล้วแบบนี่แต่ โถน่า รักอะดีนะแบบว่า ครอบครัวอยู่
พี่เอกบอกว่าพี่ตัวอยากเจอใครก็มาหมดเลย
สังขารไม่เที่ยงจริงนะคุณ
เขาไม่บอกใครเลยนะมาแบบพี่เท่คือ ไม่เป็นภาระใคร
ไม่ต้องให้ใครเดือดร้อนบอกเขาบอกพี่เอกกับเปิ้ลว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ จากดูดินี่คือก่อน
นี่ก็เริ่มไม่สบายแล้วใช่ป่ะ หรือไง น่าจะยังมั้งตอนนี้
นี่น่าจะใกล้ๆแล้วมีล่าสุดท้ายที่ไปถ่ายละครคือธันวา ที่แล้ว อืม
ที่แบบว่ากระดูก อันนี้ไม่สบายแล้ว อันนี้คือไม่สบายแล้ว
ก็ยังนั่งได้ยังคุยอยู่ สังขารไม่
ผมยังจำตอนที่ไปเล่นละครเวทีแกได้เลยแก
ที่คุณไปเชียงใหม่ใช่ไหม แกใช่แกเป็นคนที่แบบความจำดีมากนะ
ในการจำ โอ้โหแบบ เวลาอยู่บนเวทีนี่เทพเลย มีพลังเป็นแบบเจ้าเรียกว่าเจ้าเวที
เป็นเรื่องที่น่าตกใจเวลาเล่นละครกับเขา
พลังเขา ส่ง แล้วส่งรับส่งกันดีใช่ไหม คือแบบสุดอะโอ้โห
ใช่ผมเล่นคู่กับเขาเลยแล้วก็มีคุณตุ้ยธีรพัฒน์อีกคน

ใช่ เพิ่งรู้คือจะเวทีเล็กเวทีน้อยหรือ
ทำไมได้กระทันหันงั้นนะคุณหนุ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันคือบทก็คือไปถึงที่เชียงใหม่แล้วก็คือได้ อ๋อ

ได้เช้าเล่นเย็นเลยเหรอ ไม่ไม่ฮะไปไปไปไปเล่นอีกสองวัน
คือแต่เราไปซ้อมกันก่อน แต่ว่าเป็น ครั้งแรกที่มาถึงแล้วเราก็จะได้แบบ อ๋อซ้อมเราได้บท
แล้วซ้อมเย็นนั้นคุณทิ้งไหมบทตอนเย็น
ยังดิพี่ตัวทิ้งไปแล้ว

เออบทมันยาก คือผมเล่นเป็น ผมเล่นเป็นอ้ายฟ้าแล้วต้อง ใช้เป็นภาษาเหนือโบราณ ละครโบราณอ่า
มันเป็นประวัติของเมืองที่ถูกที่หายไป

ก็คือไปอยู่ติดแม่น้ำปิงใช่ไหมคะใช่ค่ะคือเดิมทีแล้วก็พอแม่น้ำปิงเนี่ยเปลี่ยนกระแสทิศใช่ไหมคะ
ก็คือมีคนทายว่าเดี๋ยวเมืองนี้จะถูกน้ำท่วมแล้วก็จะหายไปจากประวัติศาสตร์
ท่านก็เลยย้ายเมืองจากเวียงกุมกามเนี่ยย้ายมาเป็นปัจจุบัน

ปัจจุบันตอนนี้ก็เป็น ก็เป็นในเชียงใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็คือพอคนไม่ไม่ไม่เป็นน้ำแล้วค่ะเพราะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้
เพราะแม่น้ำแม่น้ำปิงเบี่ยงไปแล้วใช่ค่ะ

ใช่ค่ะเป็นเมืองที่แบบหายไปก็ย้ายก็เลยย้ายมาเป็นเมืองเชียงใหม่
เพราะคุณหนุ่มก็ต้องพูดภาษาโบราณภาษาเจ้า ใช่
คือเล่นเป็นอ้ายฟ้าไงเป็นแบบทหารเอกของของมังราย

บางรายก็เข้าใจผิดว่าไอ้อ้างฟ้าเนี่ยจะแปรพัก

แต่ว่าไอ้ฟ้าก็มาแอบเข้าเฝ้าในในตลาด
แล้วก็บอกว่าคือจะนับกี่วันกี่เดือนกี่ปี
กี้ปีอะไรอย่างนี้ก็แบบ ใช่พูดอย่างนั้นเลย พูดอย่างนั้นด้วย
แล้วก็บอกว่าบอกว่าเนี่ยก็คือไม่มีวันที่จะทิ้งทิ้งเมืองไปทิ้งท่านไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ที่เข้าไปอยู่เนี่ยแค่ต้องการที่จะเป็นไส้ศึก
ในการที่แบบว่าจะส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับทางมังราย
แล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่มังลายต้องไปตีเมืองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวจะหลอกแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่บางรายคือพี่ บางรายคือพี่ตัว
อันนั้นเป็น Light and Sound เหรอ ใช่ฮะแล้วก็คุณตุ้ยธีรพัฒน์เล่นเป็นการโถม
ก็คือเป็นคนที่เหมือนแบบรู้สึกจะเป็นคนที่ให้ย้ายเมือง

โถมมีชื่อในประวัติศาสตร์การโถม
คุณมิ้วเข็มมาสอนเนี่ยก็เล่นคุณมิ้วไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยก็เล่น
คุณมิ้วเนี่ยเล่นเป็นเมียตุ้ยธีรพัฒน์ นั่นไง

ขาวคือนางเอกดังค่ะเล่นหนังค่ะ ใช่ใช่
คุณคุณมิ้วเล่นเรื่องอะไรนะตอน เรื่องของท่าน ท่านมุ้ยอะ มิวเขมมาสอนหนูข่าวเล่นของท่าน มุ้ยก็มี ท่านมุ้ยก็

จริง หนูว่าเจอพี่มิวตอนนู่นแล้วไม่เคยได้ยิน
คุณอาจจะเล่นโดดยางอยู่ตอนนั้นน่ะ

ไม่ใช่เกิดทันแต่ว่า เป็นพี่ เล่นละครเล่นหนัง

สุริโยไทยก็เล่น สุริโยไทยก็เล่น อำเภอลำพูนน่ะนะเป็นเป็น เล่น หลายเรื่อง
เมือง เนี่ยเราเวียกุมกามเนี่ยแกก็เล่นกับผมกับทางคุณตุ้ย เล่นเยอะพี่เหมียวชมัยพรมีคุณบีสวิท ดาราดังๆนั้นเลยอะ

เขาต้องอัดไว้ไหมเขาน่าจะเอามาออกเนอะ
มีนะ มีเป็นระลึกถึงพี่ตัว ต้องมี มีมี ผมเคยเข้าไป search ดูใน YouTube เวียงกุมกาม เมืองแก้วขวัญเกล้าหรืออะไรเนี่ย เวียงกุมกาม จะดูคุณหนุ่มอู้กับเมือง

ส่วนคุณบอยปกรณ์นะคะไปดูผลงานคุณบอยปกรณ์ที่สร้างบ้านให้คุณแม่
เขาอวดโฉมว่าเขาทำเองทุกอย่างนะคะ
คุณแม่งามทิพย์ฉัดบริรักษ์ได้ออกมาเผยภาพบางส่วนของบ้านหลังงาม

ล่าสุดบอยปกรณ์ก็ออกมาโพสต์ภาพภายในบ้าน
ระบุว่าบ้านในฝันของคุณแม่

บ้านบอยเหรอบ้านหลังที่อยู่เลยป่ะ

บ้านบอยมันจะหลังกำลังนี้

ลาดพร้าวสิบห้าแยกเก้าเนี่ย
ใช่คือบ้านบอยก็อยู่ที่นั่นอยู่ในนั้นเหมือนกัน
เอาเหรอแต่ทำไมดูเดี๋ยวขอดูข้างนอกหน่อยสิ
ข้างนอกทำไมมันดูแบบเหมือนอยู่ชานเมือง
แบบบริเวณโล่งอะแต่อันนี้
ปกติซอยสิบห้านี่บ้านมันติดกันหมด

แต่บ้านบอยธรรมดาก็หลังใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวน่าจะอยู่ใกล้กับบ้านเดิมป่ะมีสองหลังนี่ไงคุณ

ไปเช่าถ่ายกันนะคะพวกเราชาวละคร

นางเอก อยากเป็นเมียหลวงอยากเป็นเมียหลวง
ก็เลยต้องใช้วิธีมูเตลู

เชิญค่ะคุณหนุ่มค่ะ คุณหนุ่มฮะ
ไปดูเมื่อกี้พาดหัวไว้นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องได้คิดกันอีกแล้วนะฮะ
เป็นเรื่องของสุดยอดของนางเอกอิสระ
คนสวยรายหนึ่งที่ขอเรียกเธอว่าเจ้าก้อน

ผมไม่รู้มาจากเว็บไหนแต่ไม่ได้มาจากผมแล้วกัน

น้องก้อนผันตัวมาเป็นมาเป็นบ้านเล็ก
ของเจ้าของธุรกิจย่านรถติดแรกๆสงบเสงี่ยม
ไม่เรียกร้องอะไรแต่หลังอาจถูกเลื่อนขั้นให้เป็นเมียหลวง

ด้วยการพึ่งหมอดูไปแก้เคล็ด
เพื่อให้สมหวังดังใจจึงลงทุนมูเตลูสุดชีวิต
โดยเจ้าก้อนนั้นไปขัดบันไดวัดพระอารามหลวง
หวังหนุนดวงให้ขึ้นเป็นดาวเด่นเทียบชั้นเบอร์หนึ่ง
เท่านี้ยังไม่พอเจ้าก้อนนางเอกอิสระยังแอบปลูกต้นลักในวัดอีกด้วย

ต้นรักนะไปปลูกต้นรักไม่ใช่ไปมีมีแฟนอะไรนะไปปลูกต้นรัก จะปลูก
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็ทำให้สิ่งที่ต้องการนั้นสมหวังด้วย

ในความพยายามที่น่าเหลือเชื่อของเจ้าก้อน
อนิจานางเอกคนสวยน่าเสียดายหน้าตาและความสามารถไม่น่าคิดอะไรง่ายๆหวังโค่นเมียหนึ่งอยากพ้นตำแหน่งเมียรองเลย
นี่คุณหนุ่มไม่หินอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลย

ตามข่าวเลยนี่อ่านตามเขียนอย่างนี้เลย

เห็นฉันเป็นอะไร

มดดำไม่รู้เป็นไงบ้างเนอะ

ไม่เขาเป็นเขาเป็นนักแสดงที่ดีกันหมดทุกคนเลยนะ

เป็นงูพิษจริง ต้องใช้คำว่า